มีหลักฐานและข้อมูลออกมาอย่างต่อเนื่องจริงนะคะ
เรื่องของกลุ่มจีนสีเทาที่คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตออกมาเปิดเผย

เพราะว่าได้มีการนำไปโพสต์เอาไว้เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาประมาณสักห้าสิบสามวินาที
เป็นเสียงของตู้หาวเลยนะคะเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
คือคลิปนี้นะคะเป็นเสียงของตู้ห่าวนะคะแล้วก็เป็นตู้ห่าวเหมือนกับ
ข่มขู่ผู้รับเหมาเจ็ดรายมูลค่าแปดร้อยล้านบาท
ในการก่อสร้างศูนย์ผ้าไหมศูนย์ยางพารา
พาร์ทเมนต์ศูนย์ไข่มุกรวมสี่แห่ง
คือคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตนำเรื่องราวเหล่านี้มาเปิดเผยอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็คลิปนี้ความยาวสักประมาณห้าสิบสามวินาทีโพสต์เอาไว้เมื่อกลางดึก
โอ้โหชาวเน็ตร้อนเลยนะคะเป็นประเด็นฮือฮาขึ้นมาอีกครั้งนะคะ
ก็จะเห็นคนที่นั่งล้อมอยู่ใช่ไหมคะ
คุณชูวิทย์บอกว่าตู้ห่าวโวยวายด่าว่ากูมีเงินเยอะเข้าใจไหมถ้าไม่จบ
กูยิงมึงจริงนะกูมีปืน นี่ไปดูภูเก็ตสิจับกูได้เหรอ
ใครมีเงินทำได้ทุกอย่าง มีคนไทยตายด้วยติดคุกด้วยเชื่อไหม
ประมาณแบบนี้ค่ะมันคือคำขู่
คุณชูวิทย์ก็เลยบอกว่าข้อมูลลับอยู่ในมือพยานเอกอย่างผม
ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต
และคุณชูวิทย์เดินหน้านำหลักฐานคลิปวีดีโอการให้สัมภาษณ์
ของพลตำรวจโทษธิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบันหนึ่ง
และคลิปที่ตู้ห่าวข่มขู่ผู้รับเหมาที่คุณผู้ชมได้ฟังไป
ไปมอบให้กับเลขาธิการปปศค่ะคุณวิชัยชัยมงคล
อยากให้ตรวจสอบทรัพย์สินว่าตู้ห่าวเนี่ยเซ็นเช็คเบิกจ่ายเงินผ่านคนใกล้ชิด
คุณชูวิทย์บอกว่าการแถลงข่าวชี้แจงคดีจินหลิงของผบชนเมื่อวาน
คือมันไม่ได้เป็นความจริงทั้งหมดเหมือนกับโยนความผิดให้ปปศและหน่วยงานอื่นหรือเปล่า
ที่สำคัญคนที่มาแถลงข่าวไม่ใช่คนที่ดูแลสำนวนคดีนี้จริงๆ ทั้ง
ที่คนที่ควรมาแถลงข่าวต้องเป็นคนที่รับผิดชอบคดีโดยตรง
เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีมีคำสั่งไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

เนื่องจากมองว่าไม่มีความรู้ความสามารถเพียงพอที่จะดำรงตำแหน่งนี้

ตำรวจที่ ปล่อยผู้ต้องหาคือรองหมากับรองคมภัย
ทั้งสองคนเนี่ยได้สอบสวนแล้วแต่ผลเป็นยังไงไม่ทราบ
ท่านไม่ได้พูดต่อท่านพูดกำกวมเพราะวันนี้เงียบกันหมด

และปล่อยให้ผบชนมาโกหกคำโต
คือคุณชูวิทย์พยายามจะไม่ทำให้เรื่องนี้มันเงียบอะค่ะ
แล้วก็ออกมาให้ข้อมูลอย่างต่อเนื่องจริง
เพื่อจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเดินหน้าในการเอาผิดกลุ่มจีนสีเทากลุ่มนี้นะคะ
พอมอบหลักฐานให้กับทางปปศนะคะ
ก็บอกว่าหลังจากนี้ปปสจะนำเอกสารหลักฐานตรวจทรัพย์สิน

โดยเฉพาะที่ตั้งของทรัพย์สินว่ามีอยู่จริงไหมใครเป็นเจ้าของ
ยืนยันว่าหลักฐานที่คุณชูวิทย์มอบให้วันนี้
ยังไม่มีข้อมูลจากหน่วยงานอื่นโดยเฉพาะตำรวจนะคะ
นอกจากนี้ที่ผบชนอ้างว่าที่เข้าตรวจสอบและเก็บหลักฐานล่าช้า
เป็นเพราะปปศมีคำสั่งอายัดทรัพย์สินไว้ตรวจสอบอะค่ะ
ทางปปศก็ยืนยันว่าพนักงานสอบสวนมีอำนาจ
สามารถเข้าไปตรวจสอบเก็บหลักฐานได้ตลอดเวลา
แค่ประสานมาทางปปศก็ประสานมาสิ

แล้วก็เน้นย้ำว่าระเบียบของปปศเนี่ย
ไม่ได้ห้ามพนักงานสอบสวนเข้ามาตรวจสอบหลักฐานนะ
แต่การที่ตำรวจไม่มาตรวจสอบตั้งแต่แรก

ความจริงย่อมมีเพียงหนึ่งเดียว

คือ ท่านมองว่าตำรวจเองเนี่ยจะโยนความผิดมาให้ปปสไหมคะว่า
อันนี้ผมไม่ทราบว่าเขาอยากโยนหรือว่าเขาตอบ

ก็ดูแล้วผมก็ทำมางานมาสามสิบกว่าปี